คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่มันกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลมาต่อเนื่องเหมือนกัน

คือจริงมาจากกรณีที่อธิบดีศาลไม่ยอมให้ตรวจใบขับขี่
แล้วหลังจากนั้นมันก็มีกรณีอะไรนะทนายความใช่ไหม
นายความที่บกจรเขาตั้งด่านตรวจ
แล้วก็ขอใบขับขี่ทนายคนนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เขาก็เลยบอกว่านี่รัฐธิเพื่อนโชคนี่นะ
หรือว่าไม่ก็โรคเบ่งมันระบาดแล้ว
คราวนี้มาอีกแล้วเหมือนกันค่ะ
เป็นผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งก็ไม่ยอมให้ตรวจเหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเหตุการณ์จังหวะนี้เป็นยังไง
เพราะว่าตำรวจถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยดูกันค่ะ อันนี้เป็นจุดตรวจด่าน
นะครับ ด่านตรวจเพราะฉะนั้น ถ้าไม่จุดตำรวจตำรวจปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจไม่มีอำนาจในการตรวจรถตรวจเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เหมือนกันค่ะ ฉันไม่ขอพูดกับคุณ ถ้าไม่มีเหตุอันอัน ก็นี่มีเหตุจะเชื่อว่าเขาดื่มเหล้าสุรามา เชื่อด้วยตัวเองก็ได้เราไม่มีพฤติกรรมใด ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณต้องให้เขาไปตรวจ ถ้าว่า ดิฉัน
ถ้าคุณไม่มีความผิดคุณคุณมั่นใจว่าคนขับรถไม่มีความผิดมีความมั่นใจ
คุณต้องพาให้เขาไปตรวจ แต่วันนี้คุณต่อสู้ขัดขวางขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่แต่คุณไม่มีสิทธิ์
เพื่อจะให้คนขับเนี่ยไม่ต้องตรวจ
คุณมั่นใจไหมครับว่าเขาไม่ได้ดื่มมา

ผมเป็นคนตรวจคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ตรวจค้นเรา
ไม่มีสิทธิ์ได้ยังไงผมตั้งจุดตรวจอยู่ถูกต้อง
ผมตั้งจุดตรวจอ้าวตำรวจตำรวจตั้งจุดตรวจไม่มีสิทธิ์ตรวจได้ไง

แต่ถ้าถามคุณผู้ชมตรงหรือถามคุณอริยาตรง
คุณว่าแต่ก่อนก็มีประชาชนทะเลาะกับตำรวจบ่อยไหม บ่อย
เวลาถูกเรียกตรวจก็จะเถียงกันบ่อยเพียง
แต่ว่าเราไม่มีโลกโซเชียลไม่มีคลิป
ในการถ่ายให้แล้วเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาก็ถ่ายคลิปเองได้
แล้วเนี่ยค่ะก็เลยออกมาเป็นคลิปแบบนี้
คือมันก็หลายความคิดเห็นนะ
แต่เอาจริงดิฉันฟังแค่นี้ยังรู้สึกเหนื่อยแทนเลย
คือคุณตำรวจก็พยายามอธิบายทางฝากฝั่งของผู้หญิง
นั้นเขาก็ยังยืนยันอยู่ไม่ยอมให้ตำรวจตรวจวัดแอลกอฮอล

ที่จะทำตามที่ตำรวจบอกให้ตรวจ

แต่เธอก็บอกอะบอกว่าแบบเนี้ย
เธอเป็นประชาชนคล่องใจว่าถูกตำรวจตรวจค้น

ตำรวจไม่มีสิทธิ์มาตรวจค้นแบบนี้
ฝากฝั่งตำรวจก็หายใจเข้าฮึบทีนึงก่อน

ผมเนี่ยตั้งด่านตรวจถูกต้องตามกฎหมาย
ถ้าเกิดผมตรวจแล้วไม่พบสิ่งใดที่ผิดปกติผมก็ปล่อยไป
ทุกอย่างปฏิบัติตามกฎจราจร
แล้วที่ไม่ยอมให้ตรวจเป็นเพราะอะไร
ผู้ชายที่เป็นคนขับดื่มแอลกอฮอลมาหรือเปล่า
ทีนี้ตอนที่ตำรวจขอตรวจนะคะ
เพราะว่าตำรวจเขาก็ดูลักษณะคล้ายกับว่า
ผู้ชายคนขับดื่มสุรามา
พฤติกรรมการที่ไม่ให้ตรวจมันก็เหมือนเป็นการขัดขวาง
ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ทีนี้ฝ่ายหญิงก็ยังยืนยันเหมือนเดิมคือออกรับหน้าแทนนะคะ
บอกว่าไม่ให้ตรวจเพราะมันไม่มีเหตุอันควร
บทสรุปเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ไม่รู้
เพราะว่าคลิปมันถูกตัดไป
ลัทธิเพื่อนโชคถือกำเนิดขึ้นแล้ว
จอมือถือนั่นพี่โชคใช่ไหม
ที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับกรณีอธิบดีท่านหนึ่ง
ปฏิเสธไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน

งามหน้าไหมล่ะเพื่อนโชค

ประมาณว่าเป็นไงล่ะอธิบดียังทำได้

ไม่ต้องมีมาแล้วตำรวจยุบไปเลย

มันคือสิ่งที่ตามมาจากรัฐธิ

แล้วบางคนก็เหมือนกับเหน็บแนม

ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

อ่านข้อกฎหมายตามคำกล่าว

พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์
บอกว่ากฎหมายระบุไว้อย่างชัดเจน

ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ให้เสมือน

จากนั้นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถที่จะควบคุมตัวได้ทันที
หรือไม่ก็เรื่องของการออกใบสั่งใบอะไรต่างนานานะครับ
แต่ก็ต้องอ่านกฎหมายตามที่ผู้กำกับโชคดี
ท่านโพสต์เอาไว้เหมือนกัน ภูมิกับของทุ่งใหญ่นะครับนครศรี
บอกว่าแม้พรบรถยนต์มาตราสี่สิบสองบัญญัติว่า
ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถในขณะขับ

แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าให้อำนาจเจ้าพนักงาน
มีอำนาจเรื่องของการเรียกตรวจสอบได้ทุกกรณี
เจ้าหน้าที่จะเรียกตรวจสอบได้เฉพาะมีเหตุสงสัยเท่านั้น
ตามสิทธิที่รัฐธรรมนูลบัญญัติไว้
การใช้อำนาจเกินเลยของเจ้าพนักงานย่อมต้องถูกปฏิเสธได้
หมายถึงว่าประชาชนก็มีสิทธิ์ในการปฏิเสธได้เหมือนกัน

แต่ว่าทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าแบบไม่ให้ตรวจใช่

ให้เสมือนเป็นผู้กระทำความผิด

ถ้าเราเชื่อใจเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ในการทำหน้าที่

เราก็สามารถที่จะให้ตรวจได้นะครับ